เป็นไรเหรออุ้ยเป็นไรเหรอ

เชื่อผมพี่ตายยากต้องทรมานก่อนเจ็ดวันเชื่อผม

ทุกวันนี้ผู้หญิงยุคใหม่จะต้องเป็นยังไง

ต้องรู้ เหมือนถ้าวันหนึ่งผู้ชายทุกวันนี้เมื่อก่อนทำไมนะฮะ

ผู้หญิงเนี่ยจะต้องรวยกว่าผู้ชาย
ถ้าคิดจะเป็นกะเทยก็ต้องรวยกว่าผู้ชาย

เป็นกฎกติกา เป็นกติกาของชีวิตเลย

เขาบอกว่าเจ็ดต่อหนึ่งเลยนะที่ประ

คุณดูแล้วกันนะฮะวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมามี เฟซบุ๊ก อธิพรพรชัยพิธินำนั่นนะฮะ
ได้โพสต์รูปตัวเองเนี่ยนั่งในรถพร้อมด้วยเงินสดนี่นะคุณนายม้าสามล้านบาท
แล้วเอาเงินสดเนี่ยทับไว้บนใบหย่า ตกใจอีก
ทับไว้บนอะไร นะ อ๋อ ก็นางหย่า เสียง ดัง ทำไมฮะ ทับไว้บนใบหย่าคุณ โดย บอกว่า ตนเองเนี่ยไปหย่ากับผัวแล้ว
นี่นี่คุณดูอย่างนี้เอาเงินติดตัวไปหน่อย อุ้ยให้
หลังจากเป็นผัวเมียกันเป็นสามีภรรยากันมานานถึงห้าปี

เจ้าหน้าที่เขตบอกว่าเฮ้ย ก็รับการเรื่องหย่าเนี่ยมาหลายปีแล้ว
ไม่เห็นจะมีใครที่แบบว่าเขาหย่ากันแล้วผู้หญิงต้องเสียสตังค์เลย

งจี้หล่อนดูว่าถ้าเธอมีผัวแล้วเธอจะหย่ากับผัวอย่างนี้
แม่เอาดอกไม้ฉันไปติดสวยมาก เดิน เออคุณแม่สวยราคาแพง เขาบอก
ว่าเอาไปเถอะ ถ้ามันทำให้
เธออยู่ดีมีสุข ขึ้น ผู้หญิงนี่ไง เออเออเออ
เขาว่าอย่างนั้นแล้วก็เรียนรู้
จดจำบทเรียนมีแฮชแท็กด้วยนะ เขาไม่ได้เลว ว่าอะไรครับ

เขาเห็นแก่ตัว แล้วยังระบุอีกว่าดีใจได้ถามไปหนึ่งคำ
แม่เธอไม่เคยสอนเหรอ ว่าอย่าไปเอาเปรียบผู้หญิงเจ็บไหมล่ะ
เข้าใจแม่เธอไม่เคยสอนเหรอว่าอย่าไปเอาเปรียบผู้หญิง
ยังมีแฮชแท็กอีกนะฮะว่าเราเป็นคนเห็นคุณค่าของจิตใจ
มากกว่าวัตถุ เท่านั้นไม่พอ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ยี่สิบสี่ พฤศจิกา
พฤศจิกานางโพสต์ต่ออีกนางโพสต์ต่อว่าการที่ตนโพสต์ออกมาเนี่ย
ไม่ได้ต้องการให้เป็นข่าวหรือเรียกร้องสิ่งใดนะคะจากอดีตคนรักเลย
แม้ว่าตนจะรู้สึกเจ็บปวดจากการกระทำของชายคนนั้นก็ตาม
เนื่องจากอดีตสามีเนี่ยไม่มีคุณค่าพอค่ะที่จะนำมาคิดให้รกสมอง

แม่ไม่จบยี่สิบหกเอาต่อ ขนาดนี้ไม่ค่อยลกสมองนะ เอาอีก
ทำไมก็ให้มันไปสามล้านก็จบไปไม่ต้องไปพูด
ฝึกจิตจากคุณนายม้าจังเลย จะได้รู้ลมหายใจเข้าออก ใช่ไหม ไอ้แม่ละจิก

ก็ให้ไปไงแต่ว่าก็แล้วทำไม

เป็นเพราะอย่างนี้ไหมว่าผู้ชายมันถึงได้แบบว่า

เจ้าแม่กวนอิมต้องลงมาบอกไงเธอ

เทพเทพ พระสังกระจายพระสัง

เจ๊เล้งอะเนาะตายแล้วเงินเจ็ดร้อยล้าน

จะต้องเสียสมบัติเจ็ดร้อยล้านให้ผัวไป
ทำยังไงนะนางก็บอกนางตัดใจไม่ได้
แต่ระหว่างนั้นน่ะนางก็ไม่ได้ไม่ได้

ปรากฏนางบอกว่าพระสังกระจายลงมาเนอะ
พระสังกระจายลงมาบอกนางบอกให้เขาไปเถอะ

ตอนแรกนางบอกสามีไม่มีคุณค่าพอให้นำมาคิด

ช่วงเที่ยงที่ผ่านมา ยี่สิบหก กันยายน
นางโพสต์อีกมีความเคลื่อนไหวอีก
ว่าหลังจากหย่ากับอดีตสามี

หุ้นที่ตัวเองลงทุนเนี่ยราคาขึ้นหมดเลย

เย่หุ้นขึ้นตัวเขียว

ก็ยังมีความโชคดีอยู่มันเขียวอยู่แล้ว
เขาประกาศเลือกตั้งหุ้นมันขึ้นอยู่แล้วค่ะ
ทุกวันนี้ตลาดหลักทรัพย์แฮปปี้หมดค่ะ

โอเค ก็ดีแล้วนี่โสดแล้วสิ

ต้องกินพีแปดสิบก่อนเถอะ กินสิ อุ้ยกินอีกแล้วเหรอ

เขาว่าไงเขาเห็น ใช่ ไม่เธอไปเจอเขาออกมา

อาจจะไปรู้ได้ไงล่ะ ก็เห็นก็มีข่าว
มือตั้งรัฐบาลนะเขาว่างั้น จับมือกัน แล้วกูเป่านกหวีดไป
ไม่เปลี่ยนได้เปลี่ยนเรื่องสักทีจริง
จะไม่มีการเป่าอีกแล้วจะไม่ช่วยอะไรอีกแล้ว
โรงพยาบาลต้นสังกัดนะครับ
ที่ได้มีการแชร์ภาพออกไปกันนะฮะ
แล้วก็จะไปเห็นว่าภาพคนแก่คนหนึ่งถูกนางพยาบาล
กระชากตัวนะฮะให้ขึ้นมานะครับแล้วก็มีการเอาหมอนเนี่ยหรือผ้าเนี่ย

นี่นะฮะจากกรณีที่ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก นะฮะ
ปวรณาเกรดปานเนี่ยโพสต์ภาพพยาบาลนะครับ
ปลาผ้าใส่คนไข้ซึ่งช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะครับ
พร้อมกับกระชากคนไข้ก่อนอัดคลิปมาเผยแพร่ในโซเชียลเนี่ยนะครับ
ก่อนหน้านี้นะคณะผู้บริหารโรงพยาบาลพุทธชินราชพิษณุโลกนะครับ
ได้มีการออกมาแถลงข่าวโดยกราบขอโทษสังคมนะครับ
หลังเกิดภาพพยาบาลแสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมกับคนไข้
ซึ่งหลังจากนี้นะครับจะสืบหาข้อเท็จจริง
แต่ว่าหากมองจากภาพแล้วก็รับไม่ได้จริงนะครับ
ทั้งนี้ทางโรงพยาบาลไม่ได้นิ่งนอนใจ
แล้วก็จะได้มีการสอบถามข้อเท็จจริงกับทางพยาบาลดังกล่าวนะครับ
เบื้องต้นนะครับทำการย้ายพยาบาลคนดังกล่าว

คือห้ามแตะตัวคนไข้เด็ดขาด
นี่นะครับ แต่เขาก็ออกมาพูดแล้วนะว่าเขากลัวตกเตียง

ทางสภาพยาบาลก็ได้มีการออกมาแถลงการแล้วนะครับ
ตอนสิบโมงครึ่งที่ผ่านมานะครับ
กรณีที่ผู้ประกอบวิชาชีพการพยาบาลเนี่ย
ปฏิบัติไม่เหมาะสมต่อผู้ป่วยโดยมีผู้
วิดีโอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลพุทธชินราชจังหวัดพิศนุโลกเอาไว้ได้นะครับ
โดยสภาการพยาบาลแสดงความเสียใจต่อผู้ป่วยและครอบครัว
แล้วก็ขอโทษประชาชนนะครับที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
ทำให้เกิดความกังวลใจไม่สบายใจต่อการดูแลของพยาบาล
ในฐานะของสภาการพยาบาลนะครับที่มีหน้าที่กำกับดูแลผู้ประกอบวิชาชีพพยาบาล
และการพดุงคันนั้นมิได้นิ่งนอนใจต่อเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับ
ซึ่งจะทำการพดุงคันนั้นมีโทษนะฮะ
ซึ่งจะทำวิเคราะห์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพื่อแก้ไขแล้วก็พิจารณาตรวจสอบการทำงานของพยาบาลท่านนั้นต่อไปนะครับ
หลังจากนั้นนะฮะก็ทาง ทางผู้ช่วยศาสตราจารย์ท่านนี้ก็ได้มีการบอกนะครับ
บอกว่าทาง ได้มีการสอบถามทางพยาบาลหัวหน้าหอผู้ป่วยฝ่ายวิกฤตไปแล้ว
ทางหัวหน้าหอผู้ป่วยฝ่ายวิกฤตที่โรงพยาบาลพุทธชินราชเนี่ยก็บอกมาบอกว่า
จริงแล้วคนไข้เนี่ยเหมือนกับจะตกเตียง
พยาบาลก็เลยไปจับกระชากขึ้นมาว่าอย่างนั้น
แล้วก็ยังมีความเป็นห่วงเป็นใยนะครับเอาหมอนเนี่ย
ไปดันไว้ให้ ไปใส่หัวไว้ให้

คือคือเท่าที่มองภาพเนี่ยเหมือนแลดูเหมือนคนไข้นอนเอียงตัวไปทางด้านหนึ่ง ค่ะ ซึ่งค่ะ เธอ เธอ เธอก็ เลย อ่าเธอก็ เลยพูคนไข้ไปอีกด้านหนึ่งดึงดึงคนไข้อะนะคะซึ่งอาจจะตกเตียง ได้ไงแต่ ทีนี้ พอ เอาหมอน เข้าไป turn ไว้เนี่ย เธอ อ่า

อันนี้ไม่ ค่ะ แต่จริงๆ ตรงตรงนี้ถ้าให้ดีก็ต้องใช้สองคน
แต่ก็คิดว่าเขาอาจจะมีปัญหาเรื่องคนด้วย
คือปกติในขั้นตอนนี้ค่ะ

แต่นี่เขา เสี่ยง อันนี้ อันนี้คือมาตรฐานมาตรฐานการดูแล
เพื่อที่จะไปเคลื่อนตัวคนไข้
แล้วก็ช่วยกันสอดหมอนใต้ศีรษะคนไข้
แต่อันนี้พอเป็นการทำคนเดียวก็
แล้วก็ ทำในลักษณะแบบนั้นด้วย อืม
เพราะนั้นคือคือคือถ้าพูดง่ายๆก็คือว่า
มันอาจจะมีกิจกรรมอื่นที่สำคัญมากกว่าหรือเปล่า
เพราะว่าเขามีเครื่องช่วยหายใจตั้งเจ็ดเครื่อง

ว่าเป็นการที่คนไข้จะตกเตียงจริงหรือ เปล่า ช่วยพยุงอะ

คนไข้เป็นอะไรอะได้มี เป็นถุงลมโป่งพอง

คนไข้อยู่ที่นี่มาเนี่ยนะฮะมากกว่าหกเดือน โอ้

คน อยู่ที่นี่นะ พยาบาลว่าอย่างนั้นอยู่เก้าร้อยคน ใช้ พยาบาลอะนะ เก้าร้อยคนแต่พี่จะต้องมาเป็นกะเวรนะ
เป็นเวรแต่ว่าใช้พยาบาลดูแล
คนป่วยเนี่ยนะฮะในวอร์ดนี้นะครับ

ทีนี้ผมได้มีการพูดคุยกับน้องคนหนึ่ง
ซึ่งหกเดือนก่อนเคยไปนอนอยู่ที่นี่เลยฮะ
ห้องนี้เลย แล้วเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยอือฮึ
เห็นคุณลุงคนนี้เนี่ยนอนอยู่แล้วด้วย
เคยไปบริจาคพระอ้อมที่โรงพยาบาลแห่งนี้เห็นคาตาเลยครับ
เดือนก่อนนะปรากฏว่าผมก็ถามว่าแล้วคุณไปนอนทำไมที่นั่น
เขาบอกเขาเป็นหอบเป็นหอบก็เลยไปนอนที่นี่

เขาบอกว่าเขาเห็นพยาบาลเนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นคนนี้นะ
ใช้คำว่าคาดแล้วกันนะน่าจะเป็นคนนี้

คุณลุงเขาจะเหมือนกับจะดึงสายออกเพราะเขาใส่สาย
แล้วปรากฏว่าเขาก็มีการจับคุณลุงเนี่ยมัดเอาไว้

พยาบาลมาถึงก็จับทำไมดื้ออย่างนี้อย่างนี้

เขาบอกว่าเขาเห็นแล้วเขาตกใจมากนะ

ก็ถามว่าตกใจไหมก็สงสารนะฮะ
แต่ไม่ตกใจเพราะชินตา อ้าวแต่ทำ บ่อยแสดงว่ามันเคยเมื่อกี้นี้ขณะที่เราจัดรายการอยู่เราคุณจะเห็นไหมฮะว่ามีคนส่งมาว่า

นี้เหมือนกันอาจจะเป็นคนเดียวกันหรือเปล่าไม่รู้ อืมก็เนี่ยแหละนะครับก็คือเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่
สังคมตอนนี้กำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันมาก
รวมถึงก็ได้มีการพูดออกมานะครับ
จากทางสภาพยาบาลเมื่อกี้บอกว่า
ก็คนไข้จะตกเตียงก็เลยต้องไปดึงขึ้นมาปกติแล้วต้องใช้สองคนในการที่ดึงคนไข้ขึ้นมา
แต่ในสภาพที่เราได้เห็นเนี่ยหรือว่าประชาชนทั่วไปที่ได้เห็นเนี่ย
เขาก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่อย่าง นั้น มันรุนแรงเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะรุนแรง เกินไป
ก็มีการเอาผ้าเดินมาเสร็จปลาใส่หัวอย่างเงี้ย ซึ่งมันมันไม่ใช่อะเออมันไม่ใช่
คือถ้าเกิดเป็นพ่อผมนี่ดีพ่อผมตายไปแล้วนะ ถ้าพ่อไปนอนอยู่นั้นทำยังไงเนี่ย
ก็มันไม่ค่อยเกิดขึ้นกับโรงพยาบาลเอกชนไง ส่วนใหญ่ถ้าสมมติจะพูดเราเราพูดกันแบบตรงๆนะ
มันจะเกิดขึ้นกับโรงพยาบาลรัฐบาล ซึ่งโรงโรงพยาบาลรัฐบาลที่เขาบอกว่าตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันเท่าไหร่ก็ไม่พอหรอก
เพราะว่าคนป่วยมันมีขึ้นทุกวันแล้วยิ่งเข้าสู่สังคมสังคมผู้สูงอายุเนี่ยพยาบาลไม่มีวันพอ
ที่เมื่อกี้เขาบอกว่าจำนวนพยาบาลมันมีเท่าไหร่นะที่คุณพูด

ถ้าเราแบ่งเป็นกระสามกระมันก็เหลือกระละสามร้อย
แต่ไม่ว่าจะเปลี่ยนกะกี่กะก็แล้วแต่เขาบอกผู้ป่วยผู้ป่วยนอนมันเท่าเดิมนี่

แต่ว่าพยาบาลท่านนี้เนี่ยนะครับอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งนี้มาสิบกว่าปีแล้ว
สิบกว่าปีนะฮะไม่ใช่ว่าเพิ่งไปอยู่โรงพยาบาลใหม่นะ
ทำคนเดียวเลยเกิดอาการโมโหก็ไม่รู้
คือคือเรามองในมุมดีนะสมมุติเรามองใน
ดีก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเธออาจจะเครียด
เพราะว่าเจอเขาเรียกว่าคนป่วยเยอะหรืออะไร

มันคนป่วย แต่คุณรู้ไหมที่ผมคุยกับทางผอที่โรงพยาบาลชินราชเนี่ย

จริงแล้วเนี่ยอยากให้มองว่า
มันเป็นการกระทำส่วนบุคคลจริง

อย่าไปเหมารวมพยาบาลทั้งหมดว่าจะเป็นแบบนี้นะ
คืออันนี้เนี่ยมันเป็นที่ตัวเขาเองจริง

มันก็ทำไม่ได้เพราะมันเป็นโรงพยาบาลของรัฐ
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมีการตั้งคณะกรรมการ

ก็คือทางสภาการพยาบาลก็แจ้งมาอย่างนั้น
แต่เขาบอกว่าทุกทีมันต้องใช้สองคน

แต่ตั้งแต่ข่าวนี้เกิดมามันแปลกอยู่อย่างหนึ่ง
โอเคแหละก็พอเข้าใจว่าพยาบาลคนที่ทำมาสิบปี
แต่ก็จะมีคนบอกเฮ้ยเคยเห็นเคยเห็นคนนี้แหละคนนี้แหละ
ลองเข้าไปอ่านใน ใน ออนไลน์ดูก็จะมีคนแบบว่ามาแชร์เรื่องราวมากมายอืมอืมอืม อืมอืมอืม
เลื่อนตัวอย่างแรงดูภาพก่อนนะฮะนี่
ถ้าไม่มีคนเห็นคงเฉยแก้ตัวไปเรื่อยแหละ
ก็คงต้องเป็นเรื่องของทางภาครัฐเองที่จะต้องตั้งคณะกรรมการตรวจสอบ
ข้อเท็จจริงว่าทำเพื่ออะไรหรือเกิดจากเอ่อ
สิ่งที่เขาเป็นเองหรือเปล่าถึงทำแบบนี้อะไรอย่างนี้ก็ต้อง

นั่นน่ะ เอออันนั้นก็แต่อันนั้นเขาก็ยังบอกว่ายัง

คนที่ดูแลนะไม่ว่าจะดูแลเด็กโรงเลี้ยงเด็ก
หรือว่าดูแลคนแก่ที่แบบว่าช่วยเหลือตัวเองได้บ้างไม่ได้บ้างนะสถาน
สถานดูแลคนแก่นะหรือว่าโรงพยาบาลที่อย่างนี้นะ
ไม่ว่าจะประเทศไหนเนี่ยนะเราจะเจอภาพแบบนี้เยอะมาก
เพราะว่าคนที่ทำงานอยู่ในลักษณะที่อันนี้ไม่ได้เข้าข้างนะ
หมายถึงกับคนที่ทำงานอยู่ในลักษณะกับคนที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้

ทุกวัน ก่อนหน้านี้เขามีการแชร์คลิปตัวหนึ่ง

ที่ว่ามีคนแก่นั่งอยู่บนรถเข็นเห็นไหม

โอ้โหอันนั้นโหดกว่านี้เยอะ
คือเราคิดว่านะนี่ไม่ได้เข้าข้างเหมือนกันนะ คือเขาก็ต้องมาเจอสภาพการทำงานในลักษณะแบบนี้
ซึ่งมันแบบว่าหดหูนะกับชีวิตส่วนตัวของเขาเองเนี่ย
ก็อาจจะมีปัญหาด้วยเหมือนกันเธอเข้าใจคำนี้ไหม
ตอนนี้เนี่ยมันพอมันประดังสองเรื่องเนี่ยนะ

เราก็เข้าใจนะว่ามันแบบคือตอนนี้คนที่ฟังหรือคนที่ดูเนี่ย

พี่ม้าพูดถูกคือผมมองไงหรือเปล่าผมมองเรื่องนี้นะ
ถ้าเกิดพยาบาลท่านนั้นเนี่ยออกมาขอโทษสังคมนะ
แล้วก็บอกเออมันเป็นพอดีเขามีภาวะหรืออะไรก็แล้ว
แต่แล้วพูดความจริง ออกมาเนี่ยผมว่ามันจบไงอาจจะต้องมีการย้ายไปที่อื่นอะไรก็ว่ากันไปก็จบใช่ไหม
แต่ถ้าเกิดออกมาบอกอย่างนี้ว่าคนไข้จะตกเตียงเลยมีการดึงกลับขึ้นมา
เป็นห่วงเลยเอาหมอนไปหนุนให้ไปอะไรยังไงเนี่ยผมว่ามันมันค้านกับสิ่งที่เห็นน่ะ
คือเราได้เห็นภาพจริงเราไม่ใช่ไม่เห็นไง
ถ้าไม่เห็นแต่พูดแบบนี้เราเข้าใจได้ไงอาจจะเป็นอย่างนั้น
แต่พอเราเห็นภาพแล้วมันไม่ใช่อะ
คืออย่างนี้อย่างนี้ตีผมบอกจับได้ไหมผมบอกจับนี่จับเฉยมันก็ไม่ใช่ไง
ทุกวันนี้ทุกคนเป็นสื่อหมดแล้วไงแต่ในที่สุดก็คือ

แต่ที่จริงเขาบอกมีความรุนแรงที่มันเกิดขึ้นมากมาย
เยอะมากไม่ใช่ไม่เยอะนะแต่ว่าจะบอกว่าในประเทศเราเนี่ยนะ
มีการฆ่าตัวตายสูงสาเหตุเพราะว่ามีการปลดปล่อยอารมณ์แบบนี้
แต่ประเทศหนึ่งที่มีการฆ่าตัวตายสูงมากก็คือญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นจะพรีเทนเกาหลีจะพรีเทนมาก
คือจะไม่ทำอะไรอย่างนี้เด็ดขาดแล้วก็เก็บกฎเก็บกฎจนในที่สุดไปฆ่าตัวเองตาย
คนไทยเป็นประเทศที่แสดงออกมาเลย
ดิฉัน ว่า เอาอากาศหน่อยแล้วกันนะ แต่ ดิฉันคิด อากาศปี นี้จะลงเร็วนะเออเออเออ เอาไหมอากาศไหม
อ่าโอเคนะ อย่าเข้าโรงพยาบาลเลยก็ดีที่สุด
มานี่ค่ะมาเรื่องนี้เราควรจะรู้ไว้บ้างนะ
เผื่อว่าจะได้เตรียมตัวเที่ยวกันได้เลยทีเดียวนะคะ

นายสุทินจันงามหนาวแล้วจ้ะ
ในอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่มาเปิดเผยอย่างนี้เลยนะคะ
ว่าในขณะนี้อากาศที่บริเวณอุทยานแห่งชาติดอยอินถนนเนี่ยนะคะ
เริ่มหนาวแล้วนะคะแล้วก็เย็นติดต่อกันมาหลายวันเลยทีเดียว
โดยอุณหภูมิเนี่ยนะคะเฉลี่ยได้ในช่วงเช้ามืดเนี่ยอยู่ในประมาณ หกถึงเก้า องศาเซลเซียส
ซึ่งเย็นมากเลยนะนะฮะแล้วก็แม้จะยังไม่เข้าสู่ฤดูหนาวเต็มตัวก็ตามนะ
โดยนักท่องเที่ยวต่างเริ่มเดินทางขึ้นดอย
เพื่อที่จะไปสัมผัสอากาศหนาวกันบ้างแล้วล่ะ
แต่ว่าทางอุทยานก็ยังไม่ได้มีการกำหนดการเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าไปชมในอุทยาน
สาเหตุเพราะว่ามันยังมีช่วงฝนตกหนักอยู่ในพื้นที่นั้น
เกรงว่าจะเกิดอันตรายขึ้นให้กับนักท่องเที่ยวนะคะ
แต่คาดว่าปีนี้นะคะฤดูฝนน่าจะหมดเร็วนะมากกว่าปีที่ผ่านมา
ซึ่งทางอำเภอได้มีการสั่งการให้ผู้ประกอบการในทุกพื้นที่ในเตรียมตัวนะครับ
แล้วก็รับนะมือกับนักท่องเที่ยวนะฮะ
อกจากนี้ก็ยังจะเตรียมเรื่องของการสัญจร
โดยได้ร่วมกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อจะอำนวยความสะดวก
แล้วก็ลดการจราจรแออัดนะฮะในช่วงของเทศกาลรวมไปจนถึงการขยายลานจอดรถนะฮะ
แล้วก็ปรับเปลี่ยนด่านเก็บค่าเข้านะคะ
โดยคาดการณ์ว่าปีนี้จะมีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวกันไม่ต่ำกว่าเป็นหมื่นคนเลยทีเดียว

อีสานตอนบนแล้วเหนือเขาบอกเตรียมหนาวมากด้วย

เราก็ไม่ต้องไปต่างประเทศแล้วก็ขึ้นเหนือกันไปเลย

ฉันเคยขึ้นไปบนดอยที่เชียงใหม่

อังขางโอ้โห
สุดยอดมันไม่ใช่สบายมันหนาวเลยสุดยอดและดอกไม้นะ

ควงคู่บันเลงเพลงรักกลางห้างดัง

อยู่ดีจะหาห้องน้ำไปเปิดประตูนิรภัย
ของเครื่องบินว่าจะพยายามเปิดประตูเปิด บ้าแล้วเออ

กระเป๋าซื้อมาแพงระวังโดนภาษีละคราวนี้
โดนอยู่แล้ว เดี๋ยวกลับมา หนักกว่าเดิม
ก่อนไปเรื่องประเด็นแห่งชาติที่กำลังจะเกิดขึ้นนะฮะ

เรามาถึงจุดนี้กันได้ไงเราไปอินเดียสักนิดหนึ่งก่อน
เมื่อมีผู้โดยสารชายหนุ่มคนหนึ่งอายุประมาณสัก ยี่สิบ ปีกว่า

พยายามจะเปิดประตูด้านหลังของเครื่องบินคุณ
ทุกคนก็ตกใจว่าเฮ้ยเขาเป็นอะไร

ก่อนต่อมาหนุ่มคนนี้ก็ได้ถูกเจ้าหน้าที่นะฮะรักษาความปลอดภัยของสนามบินเนี่ย
ควบคุมตัวหลังเครื่องบินลงจอดที่สนามบินเมืองปัตตนา
เมืองเอกของรัฐพิหาร
แล้วก็ได้ส่งมอบให้กับเจ้าหน้าที่สืบสวนเหตุการณ์
ว่าเฮ้ยเขาคิดอะไรอยู่ต้องทำการก่อการร้ายหรือเปล่า

สรุปแล้วถึงขนาดว่าสายการบินเนี่ย
จะต้องเอาเด็กคนนี้มาแถลงข่าว

สรุปคุณทายว่าที่เขาพยายามจะไปเปิดบางคนที่
มันจะต้องเป็นการก่อการร้ายจะต้องการเป็นพลีชีพ
ผิดฮะเจ้าหน้าที่เขาได้แถลงข่าวว่า
ผู้ชายคนนี้ทำงานเป็นพนักงานธนาคาร

ขึ้นเครื่องบินเนี่ยเป็นหนแรก
แล้วที่เขาพยายามไปเปิดประตูเนี่ย

เป็นประตูห้องน้ำก็เลยพยายามจะเปิดใหญ่เลย

คนก็คิดว่ายังไม่ได้เปิดสิพี่

การเป็นการแบบว่าโอ้โหก่อการร้ายหรือเปล่า

นี่คือการแถลงข่าวของเด็กคนนั้นเขาก็เลยบอกว่าเหตุผลแค่นี้ก็ถือว่าเป็นการขึ้นเครื่องบิน
แรกของเขา อ๋อ โอเค อันนี้ก็ไม่รู้เป็นอันนี้แต่ไม่ใช่ก่อวินาศกรรมหรือไม่รู้เนี่ยอันนี้จะบุญจะพูด อันนี้สังวาสกรรม

มีผู้ชายกับผู้หญิงคู่นึงเนี่ยนะฮะ

ในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
คือทีนี้ตอนนี้ตำรวจเขากำลังตามจับ

จากการที่มีกรณีคลิปอื้อเฉานะครับ

ภาพที่เห็นนี่เป็นภาพที่อยู่ในประเทศไทย

แน่นอนเพราะว่าคุณดูผลิตภัณฑ์ข้างหลังทั้งหมด

เมื่อเวลาประมาณบ่ายสองโมงครึ่งที่ผ่านมา

การปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับ

ขณะนี้ได้ให้ฝ่ายสืบสวนทำการตรวจสอบ
หาหนุ่มสาวคู่ดังกล่าวแล้วนะครับเพื่อที่มาสอบปากคำ

ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ใดที่มีลักษณะอัลลามกและข้อมูลคอมพิวเตอร์นั้น
ส่วนคนที่แชร์คลิปดังกล่าวนะครับก็จะมีโทษข้อหา
ผู้ใดเผยแพร่หรือว่าส่งต่อนะครับ
ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์โดยรู้อยู่แล้วว่า
เป็นข้อมูลคอมพิวเตอร์นะครับตามพรบคอมนะครับมาตราสิบสี่วรรคห้านะฮะ
ด้วยโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี
ปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาททั้งสองข้อหา
ก็ฝากเตือนประชาชนผู้เล่นโซเชียลด้วยนะครับ
งจี้กับตั๊กทะแหลดต้องหยุดนะหนู

หนูไปแชร์คลิปโอ้โห
หล่อนไปแชร์คลิปกันเป็นเรื่องเป็นราวเลย
ไม่ดิฉันอยากถามว่าอันนี้เนี่ยคนไปแอบถ่ายหรือเขาถ่าย

เขาถ่ายเองอะดูสิดู ดู

วนท่ามันมีครบทุกกระบวนท่า
แสดงว่าเป็นหนังโป๊ใช่ไหมทำหนังโป๊ใช่ไหม

ไม่หรอกผมว่าเขาน่าจะมีการแบบถ่ายแล้วก็เก็บเงิน

เหมือนกับเก็บเงินแล้วก็เอาภาพทำคลิปขายอะไรอย่างนี้

เด็กไม่มีเงินสมมุติเมื่อก่อนเด็กเติมเน็ต
ก็ให้เด็กแบบไปช่วยตัวเองแล้วก็ได้เงินโอ้ฉันรู้ดีเรื่องพวกนี้
เพราะว่าฉันเคยแบบไม่ใช่ฉันเคยสัมภาษณ์

พี่ว่ามันเป็นทุกครบทุกกระบวนท่า

พูดดิเดี๋ยวปอทมาจับผม

ขอโทษภาพไม่ตัดต่อแล้วครบทุกท่าด้วย

แล้วทำไมมันชัดขนาดนั้น ภาพอื่นเราเกรงเห็น
ว่าจะเป็นการนำข้อมูลอลามกเข้าสู่
ผมเห็นภาพที่ผู้หญิงเขากำลังเป่าแอลกอฮอล์อยู่อะ

คือมันครบทุกกระบวนแต่ปัญหาคือ
เฮ้ยไฟห้างก็ยังไม่ปิด
อืมบางรูปเนี่ยผู้หญิงยืนแก้ผ้าถลกกระโปรง

ไม่บางรูปนะผู้หญิงกระถกถลกกระโปรงอยู่
มีคนอื่นยืนอยู่ข้างหลังด้วยนะ

มันอันนี้มันเป็นการทำมาหากินเชื่อสิ ถูกเมือง
คุณไม่ทั้งเชลล์ไม่มีใครเดินเลยเหรอเป็นสาขาอุ้ยเป็นเป็นห้างเป็นห้างสาขาที่

แต่ว่ามันถ่ายกันแบบจงครึ่มเลยอะ

ซื้อของหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาเดินของเขาอยู่ ไม่ตัด จะไปตัดอะไรขนาดนี้เนียนสักขนาดนี้ ต่อไหมวะ

ไม่ในห้างอีบ้า
เออนั่นน่ะที่เราก็ดูบ่อยดูหนังเขาบ่อย

ก็จะเห็นเข้าไปอยู่ในบางทีเนี่ยไม่ใช่เป็นห้างใหญ่นะเป็นแบบว่าร้านสะดวกซื้อเขาก็เข้าไปอย่างนั้นกันนะ

มันเหมือนคล้ายกับว่าใครได้ที่แบบเจ๋งก็จะแบบคนก็ยิ่งดูเยอะ
คนไปทำกันใหญ่เลยคราวนี้เอายอดวิวกันใหญ่เลย แหมที่
คุณขึ้นไปเป่าปี่บนเวทีมวย อีบ้าไปเป่าปี่บนเวทีมวยตอนไหนวะ อ้าวก็ผมไม่ เวลาเขาจะต่อยมวย จริง กล้ากล้าดีอย่างนี้เลยเหรอมดดำ ฉันไม่เคยจะไปออกกำลังกาย อ๋อ อ๋อนี่ออกกำลังกายตัวดี ไม่ได้ไป
เวลาที่เขาจะแบบเออขึ้นชกกันต้องมีเป่าปี่อะไรอย่างงี้ อืมอืม อีบ้า เอ้า มาเรื่องนี้มั่งดีกว่าอะระวังกันนิดนึงนะคะ
เมื่อวานนี้นายกุศลสมบัติสิริอธิบดีกรมศุลกากร
ก็เปิดเผยว่ากรมศุลกากรเขาได้เตรียมสั่ง

ตอนนี้เพื่อจะตรวจจับสินค้านำเข้ามา

ที่มีการสำแดงราคาเท็จ
แจ้งราคาต่ำเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
เพียงเลี่ยงการเสียภาษีขาเข้า

ตลอดจนสินค้าต้องห้ามว่าด้วยอนุสัญญา
ด้วยการค้าระหว่างประเทศ
ซึ่งชนิดสัตว์ป่าแล้วก็พืชป่าที่ใกล้ศูนย์พันธุ
ซึ่งก็พบว่ามีความพยายามเลี่ยงภาษี

หากพบว่ามีอยู่ใด

มีการสั่งซื้อสินค้าเข้ามาจำนวนมาก
ก็จะเปิดตรวจสินค้าทันทีเลย
เพราะว่ามีการหลบเลี่ยงด้วยการเปลี่ยนชื่อคนรับแทน
แล้วก็รวมถึงจะเร่งเชื่อมโยงข้อมูล
แล้วก็ตรวจสอบสินค้าตามด่านชายแดนทั่วประเทศ
หลังพบว่ามีขบวนการนำเข้าสินค้าทางสนามบิน
และส่งต่อไปประเทศเพื่อนบ้าน
จากนั้นเนี่ยค่อยลักลอบนำเข้ามาทางรถยนต์
ผ่านด่านชายแดนซึ่งผ่านมาตรวจจับได้กว่า
ที่ผ่านมาเนี่ย สองถึงสาม ล้านบาทแล้วนะ
ใช่ก็อย่างว่าต่อไปนี้คุณไปเมืองนอกมา

บอกอยู่นี่ไงใส่ทำไมอีเซ่

ยอดสั่งซื้อสินค้าอีคอมเมิร์ชเนี่ย

มีการนำเข้ามากกว่าแสนรายการ

บเลี่ยงภาษีมากขึ้นเรื่อย

มากกว่าครึ่งเนี่ยนะมักจะแจ้งเป็นสินค้าราคาต่ำกว่า

ก็พบว่าเป็นของแบรนด์เนมชิ้นละหลายหมื่นบาทกันเลยเดียวโดยส่วนมาก
ก็จะเป็นพวกแว่นตากระเป๋ารองเท้า

เอ้าเอสุภาชัย
ใหม่ดาวิกาไปเดินดอยเช่กัปปาน่าไงเห็นไหมชุดจุดเห็นไหมล่ะ

ไม่ใช่คนแรกของคนไทยที่ไม่ได้ไปเดินนะ
คนอื่นเขาก็ไปเดินกันเยอะแยะแล้วตื่นเต้นทำไม

เต้นทุกวันไงเธอแต่งตัวระยำตำบอลเต้นใหญ่เลยนะ นี่ล่าสุดนี้ใส่

จริงแต่งตัวระยำตำบล

เอาละตอนแรกคนชื่นชมโอ้โห
ตายดูไอจีของใหม่ดาวิกากับแม่ก้าว

เป็นเหมือนผ้ามุ้งเป็นผ้าซีทรูไง

ยายก้าวไงเธอฉันนั่งแอบดูไอจีอยู่

คุมตัวด้วยนี่นางไปอยู่หลังเวทีดอยเช่กัปปนา
ล่าสุดใหม่ดาวิกาก็ได้รับเชิญ
เป็นตัวแทนของสาวไทยไปเป็นผู้หญิง

พอกลับถึงไทยปุ๊บนางป่วย
แต่โอเคต้องยอมรับว่านางเป็นผู้หญิงไทยคนเดียว

ไปนอนโรงพยาบาลได้ไหมเดี๋ยวให้พยาบาลเข้ามาดูแลให้หน่อย

ปรากฏนางไปเดินดอยเช่กัมปาน่าครั้งนี้เป็นผู้หญิงเอเชียแปซิฟิกคนเดียวนะฮะ
เชีย เอเชีย ทั้งหมดคนเดียวเลย นะ
ว่าคนเดียวเนี่ยที่จะได้แบบว่าขึ้นไปอยู่บนแคทวอล์กนี้
พอถึงไปปุ๊บนางก็ป่วย
ล่าสุดใหม่ก็ถอดสายน้ำเกลือเตรียมตัวไปต่อ
ช่วงนี้มันเป็นทำเปลี่ยนฤดูกาล
ที่ประเทศฝรั่งเศสโดยใหม่ดาวิกาก็เปิดใจให้สัมภาษณ์ก่อนออกเดินทางว่า
ถึงร่างกายป่วยแต่จะต้องหายให้เร็วที่สุดแล้วก็จะทำให้เต็มที่สุด
เขาบอกจะมาแทนชมพู่เขาบอกว่าชมพู่แบบว่า
เหมือนมีลูกแล้ว มีลูกแล้วก็ใหม่จะมาเป็นแฟนชมพู่

นางเหมือนมาช่ามาก่อนเนอะนางสวยมากนะ

งานนี้ในที่สุดนักข่าวก็จับตาไปที่อดีต
ผู้จัดการซุปตาที่จู่ๆโพสต์บอกว่า
เมื่อปีที่แล้วปูปายาก็เพิ่งไปเดินมา

ก็ไปเดินมิรานแฟชั่นอุ้ยงานเดียวกันเลยค่ะน้องใหม่

นะนางก็บอกนี่ นางก็บอกนี่น้องปูปายาก็เพิ่งไปเดินมาเลย

มาริโอไงมาริโอก็เคยไปเดิน
ซึ่งอาจจะเป็นดาราแล้วก็จะมีจากฟิลิปปินส์จะมีจากอะไรเอางี้ดีกว่า
แต่ปีนี้ไม่เห็นจะมีฮ่องกงไม่เห็นจะมีจีนไม่เห็น ก็สลับกันไปมา
เช่นเขาเนี่ยจะมีเอเชียเดินอยู่นะก็ให้เห็นว่าเขามีตลาดเอเชียนะ
เขามีคนสีผิวเขาก็จะแบบว่าเสื้อผ้าคนสีผิวใส่ได้ด้วยนะ
ไม่ใช่สิใหม่เขาบอกขอปล่อยผ่านปล่อยผ่านไม่ไหวไม่ไหวปล่อยผ่าน
พี่เอเขาจะเหน็บเหรอคุณแม่

ไม่แต่แค่ว่าหมายความว่าบางทีพี่เอเขาอาจจะโพสต์ไปเรื่อยของเขาไง
แต่เออาจจะคิดจริงเธอว่าเอบางทีก็แอบอมหิตอยู่เธอ

ที่ชมพู่เนี่ยเข้าไปอยู่บ่อยเนี่ยสาเหตุ

แบรนด์เชิญเพราะว่าเขาอาจจะรู้จักกับเซเลปเมืองไทย
พี่หนุ่มรู้ไหมทุกวันนี้มันมีธุรกิจยังไงเธอรู้ป่ะ

อยากแบบไปนั่งแถวหน้า

ธุรกิจเขาเรียกว่าธุรกิจย้อมแมวเธอ
ดาราบางคนเฉิดฉายเฉิดฉายหมดเงินไปเป็นล้านนะ

พวกไฮโซไฮโซอะไรหมดเงินกันไปเป็นล้านล้านนะ

จากโรงพยาบาลแล้วไลฟ์แล้วเหรอ

ไปค่ะ

ไม่มีสคริปต์เสกอ๋อมีฮะเอ้ยไม่มี

เสก โลโซโพสต์ภาพอบอุ่น เอางี้
การ ก็ไม่รู้เนี่ยนะฮะ นี่นี่นี่นะฮะก็เห็นนะครอบครัวแล้วก็ลูกๆ เอาทำไมกลับไปอยู่บ้านการแล้วลูกชายคนโตไปอยู่อเมริกา
คือกำลังใจที่สำคัญของคุณเสกนะครับ

ก็เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับ
คุณเสกเนี่ยกลับมาสดใสอีกครั้งหนึ่งรวมถึงเพิ่งเปลี่ยนลุคใหม่ตัดผมสั้น ล่าสุดนะครับ
วันที่ ยี่สิบห้า ที่ผ่านมาคุณเสกได้โพสต์ภาพอยู่กับลูกสาวทั้งสอง
นั่นคือน้องกวางแล้วก็น้องลอนดอนที่ดูโตขึ้นมากในบ้านหลังใหม่ของอดีตภรรยาคุณการวิภากร
นับดูเป็นภาพที่อบอุ่นมากๆนะฮะนี่ดูสีหน้าสิครับสดชื่นเลยนะฮะมีความสุขนะครับออกมาจากใจจริงๆ
รวมถึงแฟนๆก็เข้าไปพูดคุยกันในไลฟ์ของคุณเสกด้วย นะฮะ อืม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
ลูกผู้หญิงสองคนเลยเขาส่งเรียนอินเตอร์ตั้งแต่เด็กๆเลยคือเขารวยจากอะไรวะยายการเนี่ย
ไม่รู้แต่ว่าเสกเนี่ยรวยมาก เมื่อก่อนคือคอนเสิร์ตรู้ว่าเสกโลโซเป็นศิลปินที่แบบทำเงินได้เยอะมาก เยอะมาก

เมื่อกี้เขาบอกมีคนบอกเห็นเธอไปเดินอยู่แถวสะพาน

อะไร คุณแม่หนูจะไปทำไมก็หนูบอกคุณแม่ว่าหนูเอาดอกไปโชว์เขา ไม่คุณไปทำไมสะพานควาย ทานกับ ก็ใช่ไปถ่ายคลิปฉันกลัวจะไปถ่ายคลิปเอายอด

ผมเห็นคุณเดินแล้วคุณก็พยายามเดินหันหลังอย่างนี้ตลอดเลยนะ
ไม่ใช่ดอกไม้ที่ไปขโมยมาจากบ้านบุ้งไง
ไม่ได้เป็นคนเอเชียคนเดียวที่ไปเดินนะคะ

พี่เอไม่ได้ว่าหรอก
นี่จะบอกอย่างหนึ่งนะมันก็เป็นแบบว่าความฝันอันสูงสุด
ของการเป็นนางแบบเข้าใจคำนี้ไหม

อย่างน้องส้มคนหนึ่งเขาก็ได้ไปนะ
ส้มโออะส้มโอส้มมนัญญา

ตอนนี้อยู่ฝรั่งเศสแต่ว่าก่อนหน้านี้นางก็ไปเดินที่นิวยอร์ก

ใครไปก็ได้ถ้าคุณคิดว่าคุณแน่

ถ้ามีเงินเธอก็เริ่มต้องเริ่มช้อปปิ้งตอนนี้ก่อน

อันนี้นางก็ไปประเทศไหนมาวะเดี๋ยว

ฉันพาลูกค้าไปทำหน้ามีอะไรป่ะ

เขาชอบที่มีครูแบบว่ามีร่องเรืออะไรอย่างนี้

พวกนั้นน่ะฉันทำมาก่อนแล้วจบไหม

เขาก็เขาก็ไปมิลานเสร็จแล้วเนี่ย

เป็นสาวสายเปย์

เลย แค่นี้จริง

คุณแม่เขาชอบล่องเรือแถวเมืองไทย อยุธยงอยุธยาไงเก็บ วัฒน ล่องเรืออะไร
นั่งเรือคลองแสนแสบนี่ใกล้คลองแสนแสบนี่
บ้านฉันติดคลองแสนแสบ เออทุกวันนี้
โผล่ไปมองตลอดเวลาขยะทั้งนั้น เคยโดดแล้ว
จริงเหรอ เออเอาเอาของไม่ดีโดดลงไปเลย อยากรู้ไหม เอา เอาไปก่อน นะครับ ลาดีกว่า
พรุ่งนี้กลับมาเจอกันสวัสดีฮะ สวัสดีครับ